ช่วงนี้บอกเลยว่าแต่มีคนนึงร้อนแบบทะลุประหลอดแตกเลย
บอกเลยว่าสาวฮอตคนนี้พิงกี้สาวิกา
มาในลุคแบบใหม่แบบสับกรรมการจะเคาะกันกี่คะแนน
ไปชมกันในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
หน้าร้อนอยู่ที่ไทยแต่หน้าสวยหุ่นสับแซ่บกว่าใครอยู่ที่สาวิกา
แม่คุณเอ๋ยไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาชมแล้วนะคะ
กับลูกสาวผมบลอนสั้นเซ็กซี่อินแบล็ค

ชุดดำซีทรูเผยสัดส่วนชวนลุ้น

ลอดกาล

จริงลูกคอความใหญ่
เจาะแจ๊ริมจอ